ในช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยคราวนี้
ฟินแน่นะฮะมีทั้งแบบสนุกสนานมีทั้งบรรยากาศดี
เลือกอะไรก่อน ผมพาไปบรรยากาศดีๆก่อนละกันจะได้ ฟินกับทะเลหมอกอันนี้นะอะไรดีล่ะอยากดู ทะเลหมอก
ถ่ายซิทะเลหมอกเมื่อกี้อยู่ภาคไหน

ไม่ใช่ อีสานใช่ไหมไม่ใช่ ภาคใต้ครับ อ้าว อ้าว

คุณผู้ชมฮะพังงามีทะเลหมอกสวยไม่แพ้กันนะฮะ
เป็นภาพมุมสูงเผยเห็นทิวเขานางหง
ภูเขาที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงนอนตะแคงถูกสายหมอกโอบกอดในยามเช้าคุณ
นี่ฮะมีอากาศเย็นสบายตลอดปีหากใครแวะไปเที่ยวที่นี่พังงา
แวะไปนี่ด้วยฮะจิบกาแฟทานเบเกอรี่ตอนเช้านะฮะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายนบปริงน้ำตกสองแพรกบริเวณบ้านโรงกลวง
ตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงาคุณ
มันฟินมากแบบนี้เป็นร้านกาแฟเล็กสไตล์มินิมอลนะตกแต่งแบบเรียบง่าย
แต่บรรยากาศซื้อหาที่ไหนไม่ได้
จริงคุณถ้าเกิดดิฉันไปจิบกาแฟร้านนี้เอาโดรนบินเนี่ยมุมนี้มุมนี้เลยอะ
โอ้โหคุณ ทั้งตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นทั้งตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนะคุณนะ สวย
แล้วเขาก็จะมีกรงนกหัวจุกเนี่ยแขวนไว้โอ้โหถ่ายภาพตรงนั้นสวยมาก
คุณผู้ชมมันฟินแล้วก็สูดอากาศที่บริสุทธิ์
ผมอยากไปแล้วอะ อยากบินไปตอนนี้เลยอะ เออใจเย็นๆใจเย็น ใจ
เย็นอ่านข่าวให้จบก่อนนะ นี่เราดูที่ใต้แล้วใช่ไหม ครับ
ดิฉันจะพาขึ้นเหนือบ้างค่ะคราวนี้จะพาไปที่เชียงราย
ไปกินอาหารหนักให้มันอิ่มจุกไปเลย
เห็นไก่ตัวเป้งๆนี้ไหมคะ นี่คุณผู้ชมพาไปกินข้าวมันไก่ ครับ

ข้าวมันไก่ไหหลำโกเพ่งค่ะอยู่ที่ตลาดอำเภอเชียงของ
ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นร้านข้าวมันไก่ในตำนานนะ
นี่คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกนะคุณตกทอดจากพ่อสู่ลูก
มรดกคืออะไรสูตรต้นตำรับข้าวมันไก่นี่แหละค่ะ
ดั้งเดิมเลยจากเกาะไหลำที่จีน
แล้วเขาจะใช้ไก่รุ่นน้ำหนักตัวเนี่ยน่าจะไม่เกินสองโล
เอามาต้มให้สุกแบบไม่มีเลือดเกาะติดกระดูกนะ
เพราะว่าบางคนคือถ้าเกิดมันไม่สูงจริงมันจะมีเลือดแดงติดอยู่ใช่ป่ะ
เนื้อไก่ที่ได้มันจะนุ่มหนังมันจะเด้ง
แล้วน้ำซุปเนี่ยโอ้โหใส่รากผักชีเกลือพริกไทยใส่ไปให้มันหอม
ข้าวมันไก่ต้องเป็นข้าวหอมมะลิ
เก่าข้ามปีหุงกับน้ำซุปต้มไก่ค่ะ

อันนี้อยากให้ไปทาน
แล้วเวลาไปถึงที่ร้านบอกดังๆบอกแบบตะโกนเลยจ้ะ ครับ

ได้ส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ว่าแบบไปได้ถึงวันศุกร์นี้ถึงสิ้นเดือน

คือร้านข้าวมันไก่ไหหลำโกเพ่งอยู่ที่ตลาดอำเภอเชียงของ
อยู่ในชุมชนตลาดเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ
กินเยอะก็ต้องไปฟิตร่างกายกันหน่อยนะครับ
ไปแข่งเรือบกกันนะฮะนี่น้องเขาซ้อมเรือบกกัน
คุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะเรือบกคืออะไรนี่ไงแล้วเรือบกลุยเลนอีก
คุณผู้ชมดูแบบนี้เห็นแล้วนะโอ้โหน้องเนี่ย
แล้วก็ชาวบ้านเนินกลุ่มที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย
กำลังซ้อมแข่งขันเรือบกนะฮะในงานประเพณีบุญเดือนสิบนะฮะ
ฟิตซ้อมแบบเอาจริงเอาจังเลยเทคนิคส่งสัญญาณ
เอาซ้ายขวาเฮลเฮลซ้ายขวาเฮลเฮล
ต้องวิ่งเป็นจังหวะโยกให้ดีไม่งั้นนะคุณ
คนหน้าไปขวาคนหลังไปซ้ายคนกลางไปขวาคนหลังไปหลังอีก
โอ้โหมันจะวิ่งกันไม่เป็นเรือบกนะฮะ
นี่แหละต้องอาศัยความสามัคคีแรกนะอาจจะล้มหน้าคว่ำไม่เป็นท่านะ
แต่พอจับจังหวะกันได้แล้วเนี่ยมันก็จะไปได้
แต่แหมเรือบกแบบนี้ค่ะเปลื้อนตั้งแต่ หัวจนถึงเท้าเลย

งานนี้เห็นว่าสนุกแบบนี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
งานวันจริงดิฉันเชื่อสนุกกว่านี้อีกค่ะ
กับงานประเพณีบุญเดือนสิบปิดทองหลวงพ่อปั้น
แข่งขันเรือบกลิ้มรสข้าวเม่าทอดจัดงานเนี่ย
จัดมาต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะนี่ปีที่หกสิบห้าแล้วอะ
ซึ่งเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กันยานี้
เขาจะมีการจัดขึ้นที่วัดเนินกลุ่มตำบลเนินกลุ่ม

ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างแค่วันซ้อมรอบพรีเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่จ้ะวันจริงรอลุ้นได้เลยสนุกสนานแน่นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรือบกเสร็จแล้วประเพณีทำบุญแล้ว
เราไปทำบุญกันต่อนะฮะ นี่ไปดูโบสถ์ที่ ค่ะ

ดิฉันกำลังงงว่าแบบกล้องเป็นอะไรสีภาพไม่ดี

นี่ฮะ สีเขียวมรกฏจริง
คุณผู้ชมเนี่ยสวยงามมากนะฮะนี่คืออะไรคุณ
นี่คือนี่พระอุโบสถสีเขียว

เด่นตรงานอยู่ท่ามกลางนี่

นี่ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับ
พระอุโบสถขวดเขียวหรือว่าโบสถ์มรกฏ
วัดหลังเขาที่ตำบลพรมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ซึ่งออกแบบแล้วก็สร้างโดยหลวงพ่อบัวเผื่อนอดีตเจ้าอาวาสนะครับ
ทำไมถึงเป็นสีเขียวขนาดนี้รู้ไหมคุณไม่ได้ทาสีเอานะ
แต่ว่าเป็นการใช้ขวดสีเขียวสร้างทั้งหลัง
กลายเป็นโบสถ์มรกฏที่โอ้โหเวลาแสงแดดมันส่องนะคุณนะ
แล้วก็ขวดที่มันสะท้อนแสงระยิบระยับไปหมดเลย
นี่เลยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะ
ใครอยากไปสักการะบูชาไปชมพระอุโบสถ

กันอีกครั้งวัดหลังเขาที่จังหวัดนครสวรรค์สาธุ
สวยจริงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ
ความเพียรพยายามในการที่เอาขวดแต่ละขวดเนี่ย

ค่ะ เอามาให้คุณผู้ชมดูในช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยแบบนี้นะ นะฮะ

ฟินมากฟินสุดแล้วถ้าฟินกว่านี้
ถ้าเกิดว่าได้ gift voucher ห้าร้อย แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะ